บันเทิงไทยรัฐในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะไปติดตามข่าวบันเทิงต่างประเทศกัน
โอ้ยคาราคาสังครั้งค่ะดิฉันเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันมาหลายวันแล้ว

หลังจากนั้นไม่นานค่ะบรรดาแฟนขลงแฟนคลับก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะ
ที่ออกมาพูดแบบเชิงแฉแล้วก็เชิงเหน็บแนมขึ้นมา
อันตรฐานหายไปต่อหน้าต่อตากว่า เจ็ดสิบเจ็ด ล้านฟอลโลเวอร์
หายวาบไปกับตาเลยยังไม่หมดคุณผู้ชม
เธอมีการโพสต์ข้อความเชิงตัดเพาะ

แต่บอกเลยค่ะขอต่ออีกหนึ่งคู่แล้วกัน

แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยเลิกลากันไปแล้วนะคะ
แบบเด็ดขาดตอนแรกนะว่าจะเลิกลากันด้วยไม่ดี
ปิดคดีเช้าแห่งฮอลลีวูดสักที
บรรลุข้อตกลงร่วมกันเป็นที่เรียบร้อย
โดยฝ่ายหญิงยอมถอนฟ้องคดีทำร้ายร่างกาย

ขณะที่พระเอกโจรสลัดก็ยอมจ่ายเงินจำนวน เจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือราว สองร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทสำหรับการหย่าครั้งนี้

ทั้งสองรักกันและมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง
แม้ตอนนี้จะมีหลายๆอย่างเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
แต่ความผูกพันยังมีให้กันเหมือนเดิม
รวมถึงยืนยันด้วยว่าไม่มีฝ่ายไหนที่โกหก
หรือกล่าวเท็จเพื่อเหตุผลทางการเงิน
และไม่เคยมีการทำร้ายกันทางร่างกาย

นอกจากนี้เฮิร์ตยังขอให้เดปมีความสุขในอนาคต
ส่วนเธอจะนำเงินที่ได้ไปบริจาคให้กับมูลนิธิ
และจะไม่มีการแถลงต่อสาธารณชนอีกแล้ว
หลังจากเกิดดราม่าซ้อนดราม่ากับนักร้องหนุ่มจัสตินบีเบอร์
ที่โดนทั้งแฟนเพลงโจมตีแฟนสาวคนใหม่
แถมแฟนคนเก่าอย่างเซเลน่าโกเมส
ก็ยังออกมาต่อว่าอีกด้วย
ก่อนจะจัดชุดใหญ่สาดโครนแฉกันสุดฤทธิ์
ทำเอาผู้ที่ติดตามกว่า เจ็ดสิบเจ็ด ล้านคนอึ้งไปตามๆกัน
เพราะก่อนหน้านี้ออกมาขู่เพียงว่าจะตั้งค่าให้เป็นส่วนตัวมากขึ้น
เป็นคำพูดที่เห็นแก่ตัวและช่างไร้ประโยชน์สิ้นดี
จะตัดขาดกับโลกออนไลน์ไปแล้ว
แต่อย่างน้อยเจ้าตัวก็ยังเหลือช่องทางให้แฟนได้ติดตามกันต่อ

โดยนักร้องสาวตัวแม่เดินทางมาถึงตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิงหาคม
ซึ่งเป็นคืนก่อนวันคล้ายวันเกิด
และได้ร่วมฉลองปาร์ตี้ ร้อง เล่น เต้นรำอย่างเป็นกันเองกับครอบครัว และเพื่อนๆที่พลาซ
จา และต่อด้วยการเดินชมเมืองมรดกโลกอย่างฮาวาน่าในวันถัดมา
ที่มีทางเดินเป็นถนนกรวดสุดแปลกตา
และน้ำผู้จากศตวรรษที่ สิบเก้า
ด้วยลุคชิลในชุดสบายๆพร้อมกับหมวกปีกใหญ่

ท่ามกลางสื่อมวลชนและผู้คนที่ให้ความสนใจ
เดินตามนักร้องซุปตากันเป็นแถ
วโดยมีบอดี้การ์ดตามอารักขาแบบหลวมๆ
พอล่านักศึกษาชาวคิวบาเผยว่า
ตื่นเต้นสุดเพราะไม่เคยเข้าใกล้คนดังได้ระยะประชิดเท่านี้มาก่อน
แม้จะเห็นหน้าป๊อปไอคอนไม่ชัดนัก

ที่เธออยู่ห่างจากศิลปินระดับโลกเพียง ห้า ก้าวเท่านั้น
แต่ก็อยากให้เธอได้โดนแดดบ้าง
ทั้งนี้ Queen of Pop มีคิวบินกลับสหรัฐอเมริกาในวันนี้
เทศคิวบาร์บอกเลยน่าสนใจมากๆ
อยากจะไปตามรอยซุปตามาดอนน่าจริงเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ อยากแค่ตามรอยอยากไปดูเธอ
คือมันคาราคาซังเขามีการฟ้องร้องกันมายาวเหยียดแล้ว
สัปดาห์ที่ผ่านมาดิฉันบอกไปว่าเขาจะมีการขึ้นโรงขึ้นศาล
ไปชี้แจงทั้งหมดยี่สิบสามคน
แล้วอยู่ดีวันนี้ก็ออกมาว่าเคลียร์กันได้แล้ว

ฉันก็ไม่รู้ว่ามันมียังไงอะไรอย่างนี้
แต่เอาเป็นว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วกัน
ที่ทั้งคู่ก็ตกลงกันได้ด้วยดีนะคะ
ก็ปิดฉากตำนานรักของคู่นี้ไปแบบเคลียร์แล้วกันนะจ๊ะ